ไปดูเรื่องของการขายน้ำส้มกันนะคะ

ก็มีเรื่อง น้ำก๊อกใช่ไหม แต่อันนี้มันน่ากลัว

เป็นสายยางเทใส่แล้วไปผสมในกระมัง

ซักผ้าหรือทำอะไรคะซักผ้าหรือทำอะไร
สองใช้หัวน้ำส้มแล้วก็ใส่ขันทศกรด้วย
และที่สำคัญพลมาประกอบการบรรจุน้ำส้มใส่ขวดเนี่ย

มีเป็นเครือข่ายนะคะแห่กันแชร์ดูสิ
คุณรัชพรเอ๊ะซักผ้าหรืออย่างไรงงนะคะ
เหมือนนั่งซักผ้าถ้าไม่ซักผ้าพี่ก็ต้องผสมน้ำยาอะไรสักอย่างแล้วล่ะค่ะ
นี่ไงฉีดมีแบบหัวน้ำส้มมีสีมีอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
กระแสข่าวแรงเลยค่ะในโลกโซเชียลเรื่องนี้
หนุ่มสาวชาวเวียดนามกรอกน้ำส้มคันผสมกับน้ำก๊อก
แล้วก็ขันทัศกรเพื่อให้ความหวาน
บรรจุใส่ขวดน้ำไปขายตามตลาดนัดทั่วไป
ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นอันตรายกับการบริโภค
ทำให้ตำรวจภูทรมวกเหล็กพร้อมกับทหารมณฑลทหารบกที่ สิบแปด
แล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสระบุรีนะคะ
เข้าตรวจสอบที่ตลาดสดเทศบาลมวกเหล็ก
แล้วก็พบนายบิงฝาแทงบิงแล้วก็นางฟาชิตั้ม
สองสามีภรรยาชาวเวียดนามนั่งขายน้ำส้มหน้าร้านสะดวกซื้อ
ก็เลยควบคุมตัวแล้วก็นำตัวไปตรวจค้นห้องเช่าค่ะ
พบถุงส้มจำนวนนึงแล้วก็ขวดหัวเชื้อผสมน้ำส้ม
แล้วก็อุปกรณ์การผสมน้ำส้มหลายอย่างเลยค่ะ
ก็เลยนำตัวไปสอบสวน นายบิงค่ะ
ก่อนหน้านั้นทำงานอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งร้านนี้เนี่ยเจ้าของทำน้ำส้มคั้นขาย ก็เลยจำวิธีทำแล้วก็ฝึกมาทำเอง
แล้วก็ยึดอาชีพขายน้ำส้มคันตามตลาดนัด
โดยก็ซื้อส้มมาจากตลาดสด
นำมาผสมกับหัวเชื้อน้ำส้มแล้วก็ขันทัศกร
บรรจุใส่ขวดขายขวดละสิบห้าบาทค่ะ
แต่ก็ปฏิเสธว่าที่เห็นในกระมังคือมีขันทัศกรจริง
มีหัวน้ำส้มจริงแต่ไม่ได้นำน้ำก๊อกผสมนะ
ส่วนชายผสมน้ำส้มที่มีภาพในโซเชียล
รับว่ารู้จักกันแล้วก็เป็นคนเวียดนามเหมือนกันค่ะ
ไปฟังเสียงชาวเวียดนามกันค่ะ
อะไรผม เอาเป็นขวดน้ำน้ำ น้ำส้ม เหรอแล้วใส่น้ำเปล่าด้วย
ไว้ชาย ก็สองอย่างนั่นแหละส้มส้มลูกใหญ่ก็น้ำเยอะ ไม่ไม่ เหรอ
แล้วใส่น้ำเปล่าด้วยไหมเห็นสายยางท่อยางได้ใส่

ไปซื้อของ แล้ว เขาเรียก มา ไปซื้อของเขา เรียกมากิน
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีในข้อหาคือ หนึ่ง สถานผลิตไม่ได้รับอนุญาตค่ะ สอง ลักษณะการผลิตไม่ถูกสุขลักษณะตามที่กำหนด สาม มีการใช้ส่วนประกอบอื่นทำเทียมถือว่าเป็นเครื่องดื่มปลอมนะคะ
มีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี แล้วก็ สี่ หากตรวจพบว่าในน้ำส้มเนี่ยมีเชื้อโรค มีจุลินทรีย์ก่อโรค มีการผสมสารต้องห้าม
จะถือว่าเป็นอาหารไม่บริสุทธิ์มีโทษเพิ่มนะคะจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาท
ซึ่งก็ต้องรอผลตรวจหาสารในน้ำส้มจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ ซึ่งตรวจสอบเพิ่มเติมไปอีกหลักฐานการเข้าเมืองนะคะ พบว่านางฝ่าพาสปอร์ตขาดการต่ออายุ
นายบิงสามีไม่มีพาสปอร์ตก็เลยนำตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ส่วนอีกจุดหนึ่งที่มีการเผยแพร่คลิปในโลกโซเชียลเป็นที่พัทยานะคะ
เป็นภาพพ่อค้าน้ำส้มคันหัวใสที่พัทยาเนี่ยนำขวดกรอกน้ำประปาผสมหัวเชื้อน้ำส้ม
แล้วก็นำไปขายให้กับนักท่องเที่ยว ซึ่งส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของประเทศไทยเป็นอย่างมากค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายคุ้มครองผู้บริโภคสำนักการสาธารณสุขเมืองพัทยานะคะ ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
ร้านนี้พบว่าเป็นร้านบริเวณท่าเที่ยวเรือท่องเที่ยวแหลมบาลีฮายพัทยาใต้เมืองพัทยาค่ะ
เบื้องต้นพบร้านขายน้ำส้มคั้นอยู่ สองถึงสาม ร้าน แต่ยังไม่พบพ่อค้าต้องสงสัยในคลิปแต่อย่างใด
แต่มีแม่ค้าขายน้ำส้มเหมือนกันอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะคะ
นางสุปรานีปรานพยับอายุ ห้าสิบสี่ ปี บอกว่าประกอบอาชีพขายน้ำส้มอยู่ที่นี่มา แปด ปีแล้ว
ทำขายวันต่อวันค่ะโดยใช้น้ำส้มแท้คั้นสดผสมกับน้ำส้มสังเคราะห์
ใส่สารกันบูดแล้วก็นำมาใส่ขวดพลาสติกจำหน่ายขวดละยี่สิบบาท
ปกติในแต่ละวันเนี่ยจะเตรียมมา สองร้อย ขวดนะคะ
แล้วก็ขายหมดทุกครั้งทำวันต่อวัน ถ้ามีตกค้างบ้างก็จะไม่นำมาขายต่อนะคะ
พอทราบข่าวที่เป็นคลิปแชร์กันในสังคมออนไลน์ว่าอุ้ยมีการนำเหมือนน้ำประปามาใส่แบบนี้
ก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าทำให้อาชีพขายน้ำส้มเสื่อมเสียยอดขายก็ลดลง
แต่ว่าบอกว่าไม่ย่อท้อนะคะเพราะมั่นใจในรสชาติและก็ความสะอาดของร้านตัวเองค่ะ
ด้านอาจารย์นะคะรองศาสตราจารย์พรรัตน์สินชัยพาณิชย์
หัวหน้าหน่วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
บอกว่าการเลือกซื้อน้ำส้มคั้นสดให้ได้ของจริง ทางที่ดีที่สุดคือให้พ่อค้าแม่ค้าคั้นสด
ในขณะที่ไปซื้อ หากจะซื้อที่บรรจุขวดสำเร็จ
ต้องสังเกตว่าน้ำส้มจะต้องมีเนื้อส้มผสมแล้วก็มีกลิ่นของผิวเปลือกส้ม
ไม่เนียนเหมือนน้ำใส นอกจากนี้น้ำส้มคั้นแท้นะคะ
พอทิ้งไว้สักระยะหนึ่งเนี่ยน้ำจะมีการแยกชั้นกัน
ซึ่งเวลาในการแยกชั้นของน้ำส้มก็จะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับชนิดของส้มค่ะ
เสื่อมเสียนะคนที่ขายน้ำส้มที่เขาคันสดจริงเนี่ย
เขาก็บอกว่าพอมีข่าวนี้ออกไปคนไม่กล้าซื้อ
เพราะไม่รู้ไงว่าสรุปแล้วไอ้น้ำที่เห็นอยู่ในขวดเนี่ยน้ำอะไร
นะคะยอดขายก็ตกก็ให้สังเกตดู
ที่แน่ก็แม่ค้าคันเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม คันสดเดี๋ยวนี้ อืม
เวลายืนจะยืนดูซื้อไปยืนข้างแม่ค้าด้วยนะ
คันสดตรงนี้จริงแต่เดี๋ยวหยิบใส่ถุงอะไรอีก
ใช่ เหมือนทุเรียนอะคุณ พูดย้ำพูดย้ำคือตอนนี้
ล้อเล่นก็คือเป็นการบอกว่าให้เห็นสดๆมันจะสะดวกกว่า
แต่ยังอุดหนุนคนไทยได้ค่ะ แต่ต้องเห็น แม่ค้าทำสด อืม
ก็เห็นแบบกันสดดีกว่าเนอะอย่าไปแบบอย่าไปเหมารวม
ว่ามันจะไม่ดีไปซะทั้งหมดเพราะว่า ก็ เห็นใจคนที่เขาตั้งใจทำมาหากิน ใช่ ค่ะ
อุตส่าห์นั่งคั้นน้ำส้มสดๆมาขาย นะคะ ใช่ ค่ะ